โอ้ยโอ้โอ้ น้ำร้อนกระเด็น โจทย์อาหารของไปไข่หนานก็คือทำก๋วยเตี๋ยวหมูและหมูอบน้ำผึ้ง
ผมคิดว่าเขาเป็นคนปักกิ่ง คุ้นเคยกับอาหารตะวันออกเฉียงเหนือ แต่หมูอบน้ำผึ้งทำให้เขาถึงขั้นร้องออก มา อือฮึใช่
ผมไม่เคยทำหมูอบน้ำผึ้งมาก่อนเลย ดังนั้นที่ผมกำลังคิดก็คือ เอาหม้อมาต้มก๋วยเตี๋ยวเนื้อหมู ส่วนตรงนี้ก็ต้องทำน้ำหมูอบน้ำผึ้ง
นี่แหละ โอ้ย จะผ่านไหมเนาะ
เหมือนจะหั่นหนาเกินไปอะ พระเจ้าทำไงดีล่ะเนี่ย ฉันไม่ค่อยได้ทำอาหารซะด้วยอะทำแค่ไม่กี่เมนูเองอะ
หมูเส้นผัดซอสและ ซี่โครงเปรี้ยวหวาน ใช่ค่ะใช่
อธิบายวิธีการทำซี่โครงเปรี้ยวหวานให้ผมฟังหน่อยได้ไหม ก็อ่านในกระดาษสิ
ผมมีเวลาอ่านซะที่ไหนเล่า นี่ ฉันก็ไม่มี เวลาเหมือนกันนะเอากระดาษคืนมานะไม่มีมันฉันก็อยู่ไม่ได้อะ
มาทิ้งอาจารย์ของฉันได้ยังไงกันเนี่ยทำเกินไปแล้ว
ฉันเริ่มทำซี่โครงเปรี้ยวหวาน
โอ้ ตายแล้วไหม้แล้วอะ
สตีฟฉันลืมลดไฟที่เตาอะ
โอ้ my god ไม่ได้แล้วมามามามาปิดเตา

ก็ต้องใช้กระทะใหม่กระทะนั้นใช้ไม่ได้ แล้วทำใหม่เลย อ๋อฮะ

เฮ้ยทำไมกระทะนี้ไฟมันถึงได้ร้อนจังเลยอะ

ซี่โครงเปรี้ยวหวานเนี่ยฉันใช้กระทะไปตั้งหกใบอะ
จริงๆเลย วันนี้ฉันฝันร้ายมากเลย

เอลล่าทำอาหารเป็นยังไงบ้าง
ฮะ เออฉันเตรียมวัตถุดิบไว้หมดแล้ว ตอนนี้จะเริ่มปรุงแล้วล่ะค่ะ
หมูสามชั้นผัดของคุณเนี่ยใช้หมูชิ้นชิ้นเนี่ยเหรอ ใช่ไหม

สามชั้นผัดที่ฉันคิดคือเหมือนกับเบคอนผัดแบบนั้นล่ะค่ะ แต่เผ็ดนิดนึงค่ะ เอาละ

จะเอาหมูเข้าเตาอบก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไง
ผมก็เลยเอามือจับวางเลย อันตรายมากๆเลยครับ
มือผมอาจจะสุกพร้อมกับหมูก็เป็นได้
สองร้อย องศา เวลาโอเคแล้ว

สตาร์เชฟทั้งสาม เวลาเหลือเพียง ยี่สิบ นาทีเท่านั้นนะครับ

ทำเยอะไปหน่อยทำไมยังไม่เค็มนะ
เนื้อไม่เค็มแต่ซุปเค็ม
ฉันจะทำจานต่อไปแล้วค่ะ หมูสามชั้นผัด

สามนาทีสุดท้ายแล้วล่ะครับ
เฮ้ย ฮะ ไม่อยากเชื่อเลย ฉันลืมใส่กระเทียมในสามชั้นผัดอะ

โอ้ โอ้โถ ร้อนมันร้อนร้อนเหมือนกันนะใส่ถุงมือก็ยังร้อนเลยอะร้อนร้อน
คิดดูสิสองร้อยองศา ตอนหลังมารู้ว่ามันดึงออกมาได้ทำไมโง่อย่างนี้

โอ้ยใกล้แล้วเอาเอาเอาไงดี

เมื่อเป็นการแข่งขัน วันนี้จึงต้องมีแพ้มีชนะนะครับ
ดังนั้นจะมีเพียงหนึ่งท่านที่ต้องบอกลาครัวของเรา

นำอาหารของคุณมาได้เลยครับ

ใส่เกลือไปเท่าไหร่ อืม คุณคุณ

มากเลย อะนี่ไม่ใช่จะพูดว่าเค็มเหรอ?

ปากผมยังไม่ได้พูดคำว่าเค็มเลย
เนื้อหมูที่ต้มในหม้อความดันมันนุ่มมาก
แต่รสชาติจะไม่เข้าถึงอาหารจานหนึ่งหากรสชาติไปถึงเครื่องแล้วก็
ไม่ต่างอะไรกับดื่มน้ำข้าวเลยรู้ไหม

ผมขอชิมหมูอบนะครับ
จากภาพโดยรวมผมคิดว่ามีส่วนดีและไม่ดี
แต่สำหรับคนที่ ไม่เคยทำการทำหมูอบน้ำผึ้งออกมาครั้งแรกถือว่า ถูกปากผมมาก เออ
ถูกปากครับ ถ้าไม่ถูกก็กินไม่ได้แล้วครับ คิดไม่ถึงเลย ขอบคุณไปไข่หนาน

จูตัน นำอาหารของคุณออกมาข้างหน้า
พอฉันออกไปฉันมั่นใจกับหมูเส้นผัดซอส แต่ว่าซี่โครงเปรี้ยวหวานมันเปรี้ยวไปนิดนึง
ฉันก็เลยกังวลใจมากเลยล่ะค่ะ
ตอนนี้ผมขอชิมซี่โครงเปรี้ยวหวานที่คุณเปลี่ยนกระทะตั้งหกครั้งหน่อยนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงนะ
โดยส่วนตัวผมคิดว่าซี่โครงเปรี้ยวหวานเนี่ยคุมความเปรี้ยวและหวานได้ค่อนข้างดีนะฮะ
จริงเหรอ?

ค่ะ ขอบคุณค่ะ
และคนต่อไปเอลล่า
เชิญนำอาหารขึ้นมาได้เลยครับ
เอล่า นี่คือเนื้ออะไร ผัดหมูแผ่นค่ะ
อืมจานนี้ล้มเหลวนิดนึงเพราะรู้สึกว่ามันคล้ายกับหมูเปรี้ยวหวานของกวางตุ้งเลยนะ
วันนี้คุณตั้งใจทำหมูเปรี้ยวหวานได้อร่อยจริงๆเลย ขอชมนะ
มันไม่ใช่ผัดหมูแผ่น เพราะฉันไม่เคยทานมาก่อน และไม่เคย ได้ยินมาก่อน ด้วยอะ อ๋อ เหรอไม่เคยเหรอขอบคุณ
ขอบคุณครับ ขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณค่ะอาจารย์
วันนี้ผมทานอาหารของคุณ ความรู้สึกแรก ผมรู้สึกว่ารสชาติดี
แต่มันเป็นอาหารเสฉวนหรือเปล่า รสชาติของเสฉวนไม่มีเลย มันเป็นเอ่อแค่เนื้อหมูสไลด์
พูดอีกอย่างก็คือเป็นหมูสามชั้นผัดที่ผมรู้จัก
อยู่ในใจนะ อืม ขอบคุณมากนะเอลล่า ขอบคุณค่ะ
ฉันหวังว่าพวกเขาจะหยวนหยวนๆให้หน่อยอะฉันไม่รู้จักผัดหมูแผ่นมาก่อนเลย
แต่ฉันก็พยายามที่สุดแล้ว เพราะฉะนั้นน่าจะให้โอกาสฉันบ้าง
ตอนนี้ผมจะประกาศคะแนนของพวกคุณทั้งสามคนแล้ว
ถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้พิสูจน์ความสามารถของตัวเองเลย แม้แต่โอกาสทำอาหารสักครั้งก็ยังไม่มี

ผู้รอดชีวิตคนแรกคือ

เฮ้ยตกใจหมดเลยกำลังคิดอะไรเพลินๆโอ้

ครั้งแรกฉันคิดว่าฉันมีความหวังแล้ว ใจหายหมดเลย
เป็นครั้งแรกที่มีความมั่นใจกลับมา
ไปไข่นานเอลล่าระหว่างพวกคุณสองคน
ผมคิดว่าอาหารผมมันแย่มาก และผมก็ไม่มีความมั่นใจเลยสักนิดเดียวอะ
อาหารที่ฉันทำก็อร่อยนะ ฉันมีพรสวรรค์น่ะ ฉันรู้เรื่องการปรุง

ฉันแยกความแตกต่างระหว่างอาหารทางเหนือกับใต้ไม่ได้

ข้อกำหนด ฉันเลยต้องจากไป
เอลล่า ผมอยากบอกคุณว่า อาหารที่ไปไข่หนานทำน่ะ ดีกว่าคุณแค่นิดเดียวเท่านั้น

พวกเราคิดว่าคุณเป็นผู้เข้าแข่งขันที่มีฝีมือ
ทุกสถานการณ์ ทุกการแข่งขัน คุณทำได้ดีมากๆ

ผัดหมูแผ่นถึงทำเป็นหมูเปรี้ยวหวานทำให้ไปไข่นานได้โอกาสเข้ารอบไปไปไข่นาน เออ
ตอนนี้ คุณรอด แล้ว นะรู้ตัวไหม โอ้ โอ้ โอ้โอ้
ขอบคุณ ขอบคุณ นะ เออขอบ สู้ ๆสู้ๆ นะ
เอลล่า เชิญคุณกลับไปที่หน้าเตา และวางผ้ากันเปื้อนไว้ด้วยครับ
ฉันเป็นผู้แพ้ในการแข่งครั้งนี้ ฉันถูกตัดออก ที่จริง ความรู้สึกตอนนั้นมันแย่มากเลย
ต้องเชื่อในตัวเองนะ เธอไม่อยู่ที่นี่ขาดสีสันไปเลย ใจฉันรู้สึกเศร้ามากนะ
ฉันคิดว่าทุกวันที่ได้เห็นเธอมีแต่เสียงหัวเราะ ทำให้พวกเราเครียดน้อยลงแล้วก็ผ่อนคลายมากขึ้นน่ะ

ก่อนที่คุณจะไปจากเวทีนี้ พวกเรามีของขวัญให้กับคุณ หวังว่า สิ่งนี้จะนำความรักในการทำอาหารกลับบ้านกับคุณด้วย อืม
เชิญขึ้นมาเลยครับ เอลล่า เชิญครับ

พกพาอาหารและความรักความทรงจำในครัวสตาร์เชฟไปด้วยนะ

แต่สิ่งที่ดีใจมากคือได้รู้จักเพื่อนหลายคน ได้รู้ถึงความน่ารักของพวกเขา
ที่รักอย่าร้องไห้นะ อย่าร้องไห้

ทำไมต้องทิ้งไปไข่นานให้ฉันเล่าโถ่ เด้อ

กรรมการทั้งสามท่าน คะแนนที่พวกเขาให้ฉัน ฉันจะจำไว้ค่ะ
บัวลอยหวานรสชาติดีมาก
ฉันดีใจที่ได้มาร่วมรายการนี้นะ มันเป็นแรงผลักดันในการทำอาหาร
ฉันตื่นเต้นมากเลย ฉันอยากทำอาหารที่รสชาติอร่อย ให้คนที่ฉันรัก

สตาร์เชฟที่เหลืออีกเก้าท่านยังมีด่านที่ยากกว่า
การแสวงหายอดฝีมือไม่มีที่สิ้นสุด สัปดาห์หน้าเรากลับมาพบกันใหม่
ลาก่อน bye bye โชคดีนะครับ ขอบคุณค่ะ